ใช่ว่าเรื่องราวตลอดข่าวเกี่ยวกับความเชื่อของเราจะหยุด
เราไม่มีวันหยุดไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะคะ

เราพาคุณผู้ชมไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ไปดูเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับกุมารเจ้าสัวเหงกันมาก็หลายต่อหลายครั้ง
แต่รู้ไหมว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของที่นี่มันเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นวันนี้รวบรวมมาฝากไปดูกันค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
หนึ่งสถานที่ทางความเชื่อที่ผู้คนหลั่งไหลมาตามแรงศรัท

สิทธิ์ที่ถูกพูดถึงกันปากต่อปากว่าประสบความสำเร็จในการขอพร
อาสมฤษีเนรเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ด้วยสาเหตุความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอยู่ที่คนเขาเดินทาง
มากราบไหว้แล้วได้ผลหรือไม่
ถ้าไม่ได้ผลก็คงจะไม่เดินทางกันมาอีก
แต่ในสถานที่นี้มีคนเดินทางมาซ้ำซ้ำซ้ำเยอะแยะมากมาย
ถ้ามาถึงที่นี่เราก็ต้องไหว้สิ่งที่เขาเป็นเจ้าของสถานที่ก่อน
ก็คือองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธเป็นฤาษีชั้นพรหม
ให้ถวายพานฟักทองก็คือเป็นพืชพันธัญญาหารผลไม้
ที่เขาถวายฤษีชั้นพรมกัน
ไปไหนมาไหนเขาจะได้ฟักเงินฟักทองให้
ใน
ศาสนา พระวิปัสสีมีใน ปาลี คัมภีร์กล่าวไว้ ในชาติสุดท้าย อาสมฤาษีเนนเนี่ย
จะมีการทำพิธียกเสียนข้องทุกวันที่ สิบห
คนโบราณเขาถือว่าเซียนคล่องเนี่ย

บางคนก็ซื้อลอตเตอรี่มาอย่างนี้

เขาเชื่อถือว่าดักไว้ไม่ให้โชคมันออก
มันจะได้มีโชคมีลาบเยอะๆ
อ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่จริงๆแล้วอ่างน้ำมนต์เนี่ยก็คือวิชาโสรสสรตะ
คนโบราณก็บอกว่าอันโสรสนี้ดีแท้แน่หนักหนา
ท่านบัณฑิตคิดไว้ใช้ปัญญาเป็นตำรารวยช่วยแก้จน
คือคนโบราณเขามีสูตรและหลักการวิธีการคิด
การคำนวณถึงวันเดือนปีเวลาให้มาประจบกัน
เลขทั้งหมดเนี่ยคือมีทั้งหมดเจ็ดตัว
แต่ว่าถ้าตามตำราคือตกดาวมฤตยูหรือดวงมรณะ
ก็จะตัดเลขตรงนั้นไปหนึ่งตัว ก็จะเหลือทั้งหมดหกตัว
นัยยะคือเป็นการวางเลิกงามยามดี
มันอาจจะไปตรงกับวันรวยได้เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ดี
การเดินทางตามแรงศรัทธาในครั้งนี้
ชาวบ้านหลายคนเชื่อกันว่าพรที่ตนขอนั้นประสบความสำเร็จสมหวัง
แถมยังเป็นที่พึ่งทางใจตามวิถีความเชื่อของแต่ละ
ท่านจะจริงเท็จแค่ไหนไปฟังเสียงจากชาวบ้านกันค่ะ
ที่มาส่วนใหญ่ผมก็มาขอโชคลาภแล้วก็หน้าที่การงาน
แล้วก็ได้พรอย่างที่เราขอ

โดยปกติแล้วเดินทางมากราบไหว้ที่นี่ส่วนมากจะเป็นโชคลาภ
สิ่งที่ผมมาอยู่ณตรงนี้ศรัทธาที่สุดเลย
ก็ในองค์ปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็ตัวท่านอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เราขอไว้ว่าปู่ภายในเจ็ดวันนี้ลูกขอให้ได้งานตรงนี้ตรงนี้นะ
และลูกจะไม่ขออะไรอีกเลย ได้จริงๆครับ
ท่านใดที่เดินทางมาก็อยากแนะนำให้มากราบไหว้ปู่ฤาษีพรหมเมธ
ใครที่อยากจะขอบุญบารมีหรือขอโชค
ขอลาบการงานการเงินสุขภาพอะไรพวกนี้
ขอจากองค์ปู่ฤษีพรหมเมษได้เลย
และนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวความศรัทธาที่เรานำมาฝากกันค่ะ
ความเชื่อเหล่านี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่าน
แต่สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในการประสบความสำเร็จคือการลงมือทำแน่นอน
อ่าเห็นไหมคะเรื่องราวความเชื่ออะไรต่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของดวงใครดวงมัน
แต่ที่นี่เขาไม่ได้โด่งดังแค่อาสมฤษีเนรนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอีกหนึ่งจุดที่ฮอตฮิตมากก็คือบริเวณกุมารเจ้าสัวเฮง
ที่หลายคนไปขอโชคขอลาบกันนั่นแหละค่ะ
วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูและทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของกุมารเจ้าสัวเหงด้วยค่ะ
ตามไปดูความเห็งตามแรงศรัทธาของโซเชียลก็ต้องที่นี่ค่ะ
กุมารเจ้าสัวเหงที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอายุทยา

หลายคนเข้ามาขอพรแล้วสมหวังกันเพียบ
ขอโชคก็สุดปังจนเกิดพลังความศรัทธา
หลั่งไหลกันมาแบบไม่ขาดสาย
แต่จะมีเรื่องราวหรือตำนานอย่างไรบ้าง
ไปฟังจากอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
เจ้าของอาสมฤษีเนรแห่งนี้กันค่ะ
เจ้าสัวเฮงเนี่ยเป็นกุมารที่อยู่มานานมากแล้วประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้
ฟ้าเนี่ยผ่าต้นสะเดา ยอดเนี่ยมันหักปู่ก็มาแกะแล้วก็แช่น้ำมันจันทร์ไว้
แล้วก็พกติดเอวไว้ตลอดองค์จริงเนี่ยเป็นองค์เล็กๆนะ
กุมารเนี่ยเขาไปเข้าฝันลูกศิษย์ว่าเขาอยากจะได้ร่าง
ปู่ก็เลยบอกว่าถ้าอยากได้ร่างก็ให้คนอื่นเขามีโชคลาภสิ
อยู่ดีๆมีคนเขาเอาปัจจัยมาให้สองแสนบาท
เขาก็บอกว่าเจ้าสัวเฮงเนี่ยไปให้โชคเขา
ปู่ก็เลยสร้างองค์เจ้าสัวเองเป็นองค์ใหญ่ มีคนนับถือและศรัทธามาเยอะ
แหล่งรวมความหวังของนักเสี่ยงโชคเหล่านี้หนานแน่นไปด้วยมวลแห่งความศรัทธา และความเชื่อส่วนบุคคลที่เดินทางกันมาขอพรอย่างไม่ขาดสาย
แต่มีคนนึงค่ะที่สมหวังแทบทุกงวดจนตอนนี้มาคอยดูแลอยู่ที่นี่เป็นประจำเลย
นั่นก็คือพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
กุมารนี่คือกุมารเทพสร้างขึ้นมาโดยบรรจุหัวใจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
การกราบไหว้กุมารส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะมาเสี่ยงเซียมซีหาโชคหาลาภกัน
เซ็มซี

กุมารองค์นี้ไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่สำนักเก่า
จะตั้งอยู่ติดกับริมถนนเลย
ทีนี้มีคนมันมาลองดีมาอวดดี
เมาแล้วขับมอเตอร์ไซค์มามาถึงมาจอดหน้ากุมารแล้วยืนฉี่เลย

แล้ววิ่งไล่กวดนะจนเจ้าคนนั้นเนี่ยทิ้งมอเตอร์ไซค์
วิ่งหนีกลับบ้านหัวโกรนผมร่วง
ภรรยาลูกจะเอาขนมเอาอะไรมาเนี่ยประจำเลยที่เนี่ย
ก็คุยกับเขากุมารทองของเราเนี่ยต้องชอบคุย
ด้านข้างเนี่ยจะขึ้นบางคนชอบปีนขึ้นไป
ไปกระซิบที่หูบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย

กุมารทองเนี่ยก็ชอบเล่นประทัดอย่างเงี้ยชอบชอบเสียงดัง
ท่านอาจารย์ก็เลยทำเป็นต่อไม้อย่างนี้ครับ
เพื่อเอาประทัดเข้าไปจุดข้างในเก็บเสียง
มันเป็นความเชื่อความศรัทธา
โบราณเขาบอกว่ามีความศรัทธาเนี่ยปฏิหารมันย่อมเกิดแก่ทุกคน
แค่พี่โป๊งเหน่งคงไม่พอไปฟังเสียงจากชาวบ้านที่เขาสมหวัง
ไม่รู้ว่าที่มาขอพรในวันนี้เขาขอกันเรื่องอะไรบ้างค่ะ
วันนี้มาแก้บนค่ะขอพรเรื่องโชคลาภค่ะ

เพราะว่าขออะไรก็สำเร็จหมดเลยครับ
ตอนนั้นผมมานั่งร้องไห้ต่อหน้าเจ้าสัวเฮงเลยนะครับ
คือว่ามีคนจ้างรถผมมาแล้วผมไม่มีเงินสักบาทเลย

แบบกลับไปขอให้ลูกพ้นจากความยากจนอย่างนี้ครับ

และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานความเชื่อของชาวบ้าน

คนที่ได้โชคก็แก้บนกันด้วยประทัดของเล่น

อาสมเขาจะนำขนมของเล่นต่าง
มอบให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
เรื่องราวเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ส่วนใครจะปังใครจะเห็งขนาดไหนนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ

แต่อาชีพก็ยังคงต้องทำมาหากินกันต่อค่ะ

การที่ได้ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราบูชา
แล้วเราได้รู้ที่มาด้วยอันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ